ร้องได้ให้ล้าน

ได้

ขอย้ำตรงนี้อีกทีคุณผู้ชม
คนเชื่อเมียเจริญทุกคน
เชื่อเมียแบบนี้ค่ะรับ
หนึ่งหมื่นบาทครับ เพลงที่ร้องไปนะครับนั่นก็คือ
คุณเมียเขาเชื่อเราอย่างนี้แล้วก็ร้องได้แบบนี้

ที่ว่าขอหอมไม่ได้ขอหอมผัวหรอกเหรอ?
หอมทุกวันค่ะ เบื่อแล้ว เบื่อแล้ว

ไม่เราอนุญาตเขาไหม

ถึงเขาอนุญาตหนูก็ไม่อนุญาต
นี่หอมสามีดิเอาหอมให้รางวัลหน่อยสองเพลงแล้ว เขาอยากหอมคุณ

นี่รู้แล้วทำไมชอบ หอ

นี่คุณนานี่หอมมากเลย

เอาหอมเลยอ่าหอมให้คุณบรรเจิด

โอ้โหสุดยอดจริงนะคุณบันเจิดคุณนี่เป็นผู้ชายที่ จะได้ไม่เครียด

ผู้ชายไทยเลยนะผู้ชายไทยเนี่ย

ไปใช้กำลังกับเขาเราทำงาน
หาเงินก็จริงแต่ว่าคนใช้ชีวิตคู่เนี่ย

มันต้องไปด้วยกัน ด้วยวัยที่แตกต่าง

ส่งเสริมให้เขามาถึงสองเพลงผ่านไปแล้ว

ตอนนี้เส้นทางของเขาจะเป็นอย่างไร
เราต้องมาลุ้นกันในวันต่อไปแล้ว
เพราะว่าตอนนี้เวลาของเราหมดลง
รายการจบแต่ความสนุกเป็นยังไงคะคุณป่า

เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไป

ให้แบกเอาไว้นานไปฉันใจถลอก

นอกจากนั้นรายการของเราร้องได้ให้ล้านยังยกทัพไปแจกเงินล้านสตางค์ด้วย
ใครที่สนใจก็สามารถไปสมัครได้นะคะที่บุรีรัมย์ไปเจอกันนะคะสี่โมงเย็นเป็นต้นไปเนาะ
กลับมาพบกับความสนุกสนานแบบนี้นะครับกับรายการร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ย้ำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลาบ่ายโมงตรงนะฮะ
มาพบกับเขาได้เลยคุณบันเจิดก็จะมารอคุณผู้ชมดูสิว่าบุรุษผู้รักเมียผู้นี้จะหยิบเงินล้านจากรายการเราได้หรือไม่ ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วพวกเราต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ

มีคนหนึ่งเขาใจดีลุกให้หนูนั่งโอ้โหคนกรี๊ดทั้งรถ

เราชอบของเก่าอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ?

เพราะเขารักแม่ไม้ไงคะ อยากรักแม่ไม้อยากปลอบใจคนดี เข้าไปดู

ด็กคิดใจอุ๊ยยังไงฉันต้องเป็นแอร์ฮัสเตจให้ได้
วันนี้ไม่ได้เป็นแอร์แล้วเป็นแค่พัดลมก็ยังดีนะ
เขามีผู้หญิงคนอื่นแทนหนู